ข้าวจี่เป็นของกินที่ต้องมีในประเพณีบุญกรรมฟ้าของชาวไทยภวรที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
เพราะวัตถุดิบที่สำคัญของข้าวจี่ก็ทำมาจากข้าว ด้วยงานบุญใหญ่อย่างบุญกำฟ้า
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตามคติความเชื่อว่า เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว
ก็ต้องนำข้าวใหม่นั้นมาทำเป็นของกินในพิธีกรรมไหว้บูชาพญาแถน
เพื่อให้อำนวยชัยให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตและคนในครอบครัว
รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของภัตตาหารถวายพระสงฆ์ในชุมชนอีกด้วย